ยังจำคดีกระชากสร้อยคอทองคำไปจากเจ้าของร้านครัวหล่อต่อนะฮะ
ที่เป็นร้านขายข้าวแกงปากใต้ที่นนทบุรีได้ไหมฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบมีนาคมนะครับอ่า
คนร้ายมากระชากสร้อยคอทองคำไปจากคอเลยนะฮะน้ำหนักหนึ่งบาทอ่า
คอของนางสุรินน้อยดำอายุหกสิบปีนี่ครับ
เข้ามาเลยอะนะแขนเขินเนี่ยโดน ร่องรอยหมดนะครับ
คือคุณป้าสุรินเจ้าของร้านข้าวแกงปากใต้ครัวลอตอ
ในหมู่บ้านพฤกษาสามตะบนบางครูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนทบุรี
ถูกกระชากสร้อยคอทองคำแล้วคนร้ายก็หลบหนีไป
ก็มีรอยฟกช้ำที่ต้นแขนซ้ายด้วยมีรอยขวนตามลำคอด้วยนะฮะ
ได้ทองไปน้ำหนักทองหนึ่งบาทนะครับ
นางสุรินบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชายสวมหมวกกันน็อกครึ่งใบ
ทำทีเหมือนกับมายืนดูแกงยืนอยู่สักหนึ่งนาทีไม่สั่งอะไรเลยฮะ
ก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์กลับไปเนี่ยฮะคันนี้มาเลยเนี่ย โอ้โห เห็นชัดนะครับ
ตอนนั้นนางสุรินบอกว่าไม่ได้เอกใจอะไรเพราะคิดว่าลูกค้าเป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้าน
คงออกมาหาข้าวกินตอนเที่ยงแล้วอาหารไม่ถูกใจก็เลยไม่ซื้อ
สงสัยจะไปร้านอื่นตอนนั้นก็ใกล้เก็บร้านแล้ว
ตักแกงที่ยังมีอยู่เนี่ยใส่ถุงอะไรพวกนี้เก็บร้านไปด้วยล้างจานไปด้วย
นาทีต่อมาผู้ชายคนนี้ขี่รถย้อนกลับมาที่ร้านอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้เดินลงมาจากรถแล้วพูดกับนางสุรินว่าเอาแกงส้มหนึ่งถุง
ระหว่างที่กำลังเดินไปที่หม้อแกงส้มคนร้ายคนนี้เดินพุ่งมาจากหน้าร้าน
เข้ามาประชิดตัวถึงด้านในร้านแล้วก็บีบคอฮะ บีบคอแล้วก็จับกดศีรษะ
คว่ำหน้ากับพื้น จนกระถางอ่างปลาแล้วก็หม้อแกงหกเลอะเต็มพื้น
ก่อนที่คนร้ายจะเอามือเอื้อมมากระชากสร้อยคอทองคำ
น้ำหนักหนึ่งบาทไปจากคอจนขาดแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ขี่หลบหนีไปทางหน้าหมู่บ้าน ภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน ค่ะ
จับภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจน นี่คุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ล่าสุดวันนี้ตำรวจสพบางบัวทองจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
พร้อมกับจักรยานยนต์คันที่ขี่ไปก่อเหตุแล้วก็หมวกกันน็อกด้วย
เสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันนั้นด้วย
ชุดสืบสวนจับกลุ่มได้หลังจากแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ติดตามตามเส้นทางหลบหนี
หมายเลขทะเบียนหกกไก่วแหวนสามหกเจ็ดห้ากรุงเทพมหานครนะฮะ

พบว่าก็คือชื่อของนายชนะกัน
ก็ขอหมายสารแล้วก็ไปจับกลุ่มตัว
ซึ่งผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ต้องการหาเงินไปใช้คืนบริษัทส่งของที่ตัวเองทำงานอยู่
เพราะว่าเอาเงินของบริษัทไปใช้ส่วนตัว
เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีนะฮะเรียบร้อยเลยทีนี้
คือไม่หักข้ามใจเวลาทำงานอะไรที่เกี่ยวกับ
ไปส่งของได้เงินมาเอาเงินไปส่งอะไรให้กับบริษัทเขาเนี่ย
มันอยู่ใกล้เงินไงถึงเวลาเอาเงินไปใช้แล้วก็มีปัญหาแบบนี้ทุกที
แต่ก็หนีไม่พ้นอยู่ดียังไงตำรวจก็ตามจนจับตัวได้นะคะ